ปี ปีแล้ว ผู้ว่าพิพัฒน์ ก็แกมาดูครั้งหนึ่งแล้ว

แต่เนี่ยพี่แกคนที่ข้ามเนี่ยเขาจำเป็นนะ

ตอนนั้นทราบเรื่องยังไงครับว่ามีคนตก

ครับเป็นแพ ครับ เป็นแพ
แต่ก็ดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ ก็

ตอนที่หามเปขึ้นนะครับต้องใช้เชือกผูกดึง
แล้วไอ้คนหิ้วเปรย์ก็หิ้วไอ้คนดึงเชือกก็ต้องดึง

สุดท้ายเห็นเหมือนว่าจะรอคอยมัน
สำหรับก็ยังไงขอคุย